ชนะผู้ท้าชิงนะครับ

ทางขวานี่ของเรา
ใช่แต่ผู้ท้าชิงด้านซ้าย
ดูคล้ายกันนะไทยอินโดนะสุดท้ายเนี่ยนะครับ

เอาชนะทางคูริโอ ดีลาบาเซสนะครับ
ต่อไปไม้จะป้องกันแชมป์ครั้งที่สี่นะครับ
ก็กำลังดูคู่ชกว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซีย
ซึ่งไทยรัฐทีวีนั้นก็จะถ่ายท่อสดนะครับ
ให้ติดตามกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เวลาสี่โมงเย็นโปรแกรมมารออยู่แล้วนะครับ ครับ
ก็ติดตามรับชมกันได้กับทางไทยรัฐทีวี
ติดตามความคืบหน้าของปัญหาของสมาคมเทนนิสของไทยกันบ้างนะครับ
ล่าสุดครับ นายกิจสมบัติเอื้อมมงคลนะครับ
ได้รับความไว้วางใจจากสโมสรเครือสมาชิก
ให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย
ผลการเลือกตั้งในการประชุมใหญ่วิสามันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นการเข้าชื่อร้องขอให้จัดประชุมโดยสโมสรเครือสมาชิกเกิน สอง ใน สาม ของสมาชิกทั้งหมดนะครับ
และต่อมาในการยื่นคำขอจดทะเบียนแต่งตั้งคณะกรรมการสมาคมขึ้นมาใหม่ทั้งชุด
ต่อนายทะเบียนสมาคมกีฬาประจำจังหวัดนนทบุรี
หรือว่ากรกฐจังหวัดนนทบุรีได้มีหนังสือ
รับรองการจดทะเบียนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนคดีฟ้องร้องต่างนะครับ
และปัญหาความขัดแย้งที่เกี่ยวเนื่องมาจากการเลือกตั้งของสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
ล่าสุดได้มีการหารือร่วมกันและตกลงว่าจะยุติปัญหาเพื่อช่วยกันทำงานและพัฒนาวงการเทนนิสของเมืองไทยต่อไป
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการเทนนิสไทยครับ